ส่วนสีสันก่อนเกมนะคะไปดูทรงผมสุดแนวของนายไมตรีจิตตินันค่ะ
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นแฟนฟุตบอลทีมชาติไทย
ออกแบบเป็นรูปใบหน้าของซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองแล้วก็คริสตองโดค่ะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าได้แรงบันดาลใจจากการเห็นนักเตะทีมชาติไทยประสบความสำเร็จ
แล้วก็อยากจะส่งกำลังใจผ่านทรงผมซึ่งก็เคยทำมาแล้วหลายทรงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าของน้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบตมินตัน
หรือว่าโค้ชออสเกียรติพงศ์รัชตะเกียงไกรโค้ชวอเล็กบอลทีมหญิง
แต่ว่าตอนนี้ค่ะทีมชาติไทยก็กำลังจะพบกับซาอุดีอาราเบียในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ก็เลยตั้งใจทำทรงนี้นะคะเพื่อจะได้ร่วมเชียร์ทีมชาติไทยให้เอาชนะซาอุดีอาระเบียให้ได้
ส่วนเกมต่อไปค่ะที่นักเตะทีมชาติไทยมีคิวจะพบกับญี่ปุ่นในวันที่หกกันยายน
ก็คิดไว้แล้วค่ะว่าจะตัดผมทรงใหม่เพื่อที่จะไปเชียร์ที่สนามแต่ว่าขออุบไว้ก่อนว่าจะเป็นทรงอะไรค่ะ